ช่วงนี้รอบที่สอง นะฮะคนที่ได้เก่ามากเลย
หมื่น บาทไปเมื่อช่วงที่แล้ว มีโอกาสได้เลือก ค่ะ
ไม้กระดกอย่าตกซี่ จะ เลือกเล่นเกมไหน เอา ที่มา

ภายในเวลารวม หกสิบ วินาทีของทีมนั้นๆ
ในรอบนี้กับคำถามที่มีไม่จำกัด
พร้อมกับตอบคำถามจากพิธีกรให้ได้มากที่สุด
ทีมคุณปายต้องมาเลือกหมวดคำถามแล้วล่ะครับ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

ไปตอบ เจ็ดประจันบานตอบ หอตุ๊ดแตกตอบ โอเคเบตงตอบ ถูก ถูก ถูก
ชัตเตอร์กดติดตายตอบ ผิด
ทองเนื้อเก้าตอบ
บุปผายานีตอบ บุปผายานีตอบ
แม่น้องปายสิตาง
ถือว่ามีการควบคุมบาทาของตัวเองได้ดีมากๆครับ
แต่จังหวะที่เธอร่วงลงมานี่
มีอาการโบกมืออำลา bye bye ชาวโลก

ก็เป็นละคร เออ ครับ เออนี่ ก็ได้คะแนนไปแ ละบุปผา
ยานีแล้วฮะ เออแต่อันนี้ตอบ ไม่ทันตกไปก่อนนะ บุปผาราตรี ยังไม่ทำไม่ทัน
ไปห้าข้อห้าคะแนนครับ เชิญ ทีมปลายสีตางทำไปได้ ห้า คะแนนกับเวลาที่เหลือ สี่สิบเอ็ด วินาที

วดของภาพยนตร์ เช่น เดิมพร้อมนะครับ ฮะ จ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ปิดเทอมใหญ่หัวใจยุ่งยุ่งตอบ
ผิดค่ะ โป๊ะแตกตอบ

มิกแกจะอยู่นานเพื่อถ้าแกตอบผิดอย่าง

ว่าลีลาสเต็ปขาของแกเนี่ย
น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ
โอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวา
แล้วก็ตอบแบบผิดผิดถูกถูก
โอ้โห ฉันละงง
พอจังหวะที่จะร่วงลงมาเนี่ย

อย่างกับนกกระยางสะดุดหอยหลอด

แหม โอ้คุณ มิกครับ ผม ค่อนข้าง เป็น ไงเป็น ไง

ตอบได้เยอะมากนะฮะตอบได้เยอะมาก
แต่ตอบไม่ค่อยจะถูกอะครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้า

เพราะชื่อเต็มๆคือ เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า ต่อติดตาย
ตอนนั้นตัวเท่าหัวเข่าแล้วใครจะไปรู้คะ
ตัวเท่าหัวเข่า ปิดเทอมใหญ่หัวใจยุ่ง เฮ้ยนานแล้วเออหนังนานแล้ว

ผิดอันนี้ได้คะแนนนะฮะเขามีแต่ปิดเทอมใหญ่หัวใจ
ว้าวุ่น เออ ว้าวุ่นนะ

มันบอกว่ามีเออ อะไร เราถามหนังไทย อันนั้นมันหนังฮอลลีวูดชื่อชื่อเรื่องว่า

ทำไปได้เยอะมากนะฮะสองข้อสองคะแน
ทีมปายสิตางทำไปได้เจ็ดคะแนน

นัตตี้พร้อม ยี่สิบสอง วินาทีนะครับ
เปิดศึกวันทรงตัว

เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทิฟฟี่

เออ เพื่อนสนิท

ดูแล้วเหมือนกับว่าน้องเนี่ยกำลังหัดเดินเลยครับ

สุดท้ายก็ต้านทานเครื่องเล่นของเราไม่ไหว
ตกน้ำไปสบายใจเชียวนะเต้

เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทิฟฟี่

ได้คะแนนไปนะครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย

Change ครับลัดดาวัน ผิด ผิด ผิด

ทำไปได้สี่ข้อสี่คะแนนครับ

ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ